ทุกคนมีของรักของห่วงทั้งนั้นไม่ว่าจะตอนอยู่หรือว่า
ตอนเสียชีวิตไปแล้ว ฮิปโป ฮิปโปเนี่ยเป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่ม
เพื่อนสนิทของคุณแตงโมเลย เธอออกมาบอกว่าเมื่อคืนนี้ ค่ะ
สื่อได้เธอสื่อได้ถึงเพื่อนรักของเธอมาบอกว่าเก็บของสามสิ่
เธอรู้นี่ ว่าฉันรักฉันชอบฉันหวงอะไรสามสิ่งนั้นมีอะไรบ้าง
ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งคือตุ๊กตาตัวโปรดสองที่เห็นตรงตรงกลาง
ก็คือนาฬิกาเรือนสีทองฮะสายสีน้ำตาลนะครับเรือนนี้แล้ว
ก็ล็อกเก็ตล็อกเก็ตของพ่อ ทั้งสามอย่างเป็นสิ่งที่แตงโมรัก
สุดจิตสุดใจครับนะครับอย่างตุ๊กตาเนี่ยเป็นตุ๊กตาสีชมพู
ตุ๊กตาตัวนี้จะอยู่บนเตียงนอนเป็นตัวที่พ่อเธอซื้อให้และ
คุณแตงโมจะกอดตลอดแล้วก็ทำให้เธอรู้สึกว่าเหมือนได้กอด
พ่อได้อยู่กับพ่อ ส่วนนาฬิกาเรือนที่คุณแตงโมรักนะครับแล้ว
ก็ใส่ออกรายการนั้นรายการนี้บ่อยนะฮะถ้าคนสังเกตก็
คือจะเป็นนาฬิกาที่มีสายสีน้ำตาลและตัวเรือนสีทองน่ะ
แบบที่เห็นในภาพนะครับและสุดท้ายคือล็อกเก็ต คุณฮิปโป
ยอมรับว่า นะฮะไม่เคยเห็นว่าเป็นแบบไหนนะแต่รู้แค่ว่าเป็น
ล็อกเก็ตนะฮะที่น่าจะมีรูปพ่อกับรูปเธออยู่นะครับคุณตังโม
เป็นคนหวงของมากถ้าจะเอาของไปต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้ง
ทั้งที่สามอย่างนี้นะ คุณแตงโมฝากบอกให้เก็บไว้ให้ก็จะ
เก็บไว้แล้วจะมอบให้คุณแม่เนี่ยเก็บรักษาต่อไป
โมเป็นคนห่วงของคือเขาเป็นคนแบบไม่อยากให้ใครมายุ่ง
ของของเขาเราจะเอาอะไรของเขาไปเราต้องแจ้งเขาก่อนหรือ
บอกเขาก่อนเพราะว่าจะมีของอะไรของเขาจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กที่เขารักเขา